จากกรุงเทพหานครที่เมื่อวานนี้มีฝนตกหนักตลอดทั้งวันแล้วนะครับ
ในช่วงนี้เกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ทำให้ในหลายพื้นที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำล้นอ่างเก็บน้ำ
เข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
อ่างเก็บน้ำเขื่อนหัวนาต้องยกบานประตูระบายน้ำขึ้นสูงสุด
เพื่อเร่งระบายน้ำออกหลังจากที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
โดยอ่างเก็บน้ำเขื่อนหัวนาอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด
เป็นเขื่อนขนาดใหญ่กั้นลำน้ำมูลมีน้ำเต็มระดับกักเก็บนะครับ
ต้องยกบานระบายน้ำขึ้นสูงสุดเพื่อเร่งระบายน้ำหลังจากมีฝนตกต่อเนื่อง
นายธวัฒน์สุรบาลผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกดบอกว่า
ปริมาณน้ำในเขื่อนมีปริมาณที่มากแต่ว่ายังควบคุมได้
เป็นห่วงก็เฉพาะเส้นทางระบายน้ำที่จะไหลไปยังตัวเมืองศรีสเกต
เพราะว่าจะมีน้ำจากเทือกเขาพนมดงรักมาสมทบ
เนื่องจากว่าขณะนี้ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทุกวัน
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเตรียมเฝ้าระวังกับน้ำ
ที่อาจจะท่วมอยู่ตลอดเวลาและคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ส่วนที่ถนนบ้านวังไซอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
มีน้ำป่าไหลหลากล้นคลองข้ามถนนสองช่วง
แต่ละช่วงยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร มีระดับน้ำสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
ทางหลวงชนบทติดตั้งป้ายเตือนให้ใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง
คาดว่าระดับน้ำก็จะยังคงสูงขึ้น
โดยน้ำป่าที่ไหลมาจากอำเภอคลองลานผ่านตะบนวังไส
ล้นคลองลำน้ำคลองขลุงเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวเป็นวงกว้าง
ระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตร บ้านเรือน สี่ หมู่บ้านกระทบหนัก สี่ร้อย หลัง
นายธานีธัญโภษผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
เตรียมถุงอย่างชีพพร้อมลงตรวจพื้นที่
ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยอำเภอคลองขลุง สอง จุด
ส่วนน้ำจากคลองบางเคียนนะครับคลองสาขาของแม่น้ำยม
ไหลมาจากจังหวัดพิจิตรก็เอ่อล้นตลิ่งท่วมเป็นบริเวณกว้าง
เพิ่มมากขึ้นกระทบอีกสามหมู่บ้าน
ตะบนบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
หลายพื้นที่น้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร
ชาวบ้านก็ต้องใช้เรือเป็นภาษณะสัญจรเข้าออก
หนาข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวก็ถูกน้ำท่วมแล้ว

ขณะที่มวลน้ำจากป่าแม่วงนะครับก็หลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นับหมื่นไร่
โดยเฉพาะในพื้นที่รุ่มต่ำถูกน้ำท่วมสูงกว่า สอง เมตร
ไร่ข้าวโพดไร่มันสับปะหลังเสียหายเกือบทั้งหมด
ล่าสุดก็ยังคงมีมวลน้ำหลากเข้าในพื้นที่
และขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
และมวลน้ำเหล่านี้จะไหลเข้าถึงเขตเศรษฐกิจ
อำเภอลาดยาวต่อไปครับ